คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวจากรักกลายเป็นแค้น
เป็นผู้ชายคนหนึ่งบุกเข้าไปในโรงงานที่สมุทรปราการ
แล้วก็ไปยิงกลางหน้าผากสาวโรงงาน
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเมื่อก่อนฝ่ายชายเขาเคยแอบชอบ
แล้วก็มีการให้ยืมเงินไปเป็นหลักแสน
พอไปทวงเงินไม่ได้คืนก็เลยก่อเหตุครั้งนี้นะคะ
หลังจากก่อเหตุเสร็จเนี่ยเจ้าหน้าที่ใช้เวลาไม่นานค่ะ
รวบตัวคนที่ก่อเหตุได้อยู่ที่ห้องพักตอนนั้นกำลังเก็บของอยู่เลย
แล้วเนี่ยค่ะรวบตัวได้พร้อมกับแจ้งสามข้อหานัก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักช่วงสองทุ่มของเมื่อวานนี้นะคะ
หลังจากที่มีผู้หญิงถูกยิงเสียชีวิตภายในอาคารโรงงาน
ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ตำรวจภูทรบางพลีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึง

จุดที่เกิดเหตุอยู่ภายในอาคารโรงงาน
พบร่างของนางสาวสุพรรณสาผู้เพชรอายุ สามสิบ ปี
เป็นพนักงานบริษัทนอนจมกองเลือด

สภาพเนี่ยคือมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดที่กลางหน้าผาก
คนที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะคือนายเจษดาหอยสังอายุสามสิบห้าปี
หลังจากก่อเหตุเสร็จนะคะเขารีบขี่มอเตอร์ไซค์
หลบหนีไปทางปากซอยมุ่งหน้าไปทางถนนเทพารักษ์
และจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ก็ทราบว่าก่อนหน้านี้
ทั้งผู้ตายและผู้ก่อเหตุเคยทำงานที่เดียวกัน
ผู้ก่อเหตุก็มาติดพันธุ์ผู้ตายมาแอบชอบอยู่
แล้วก็ให้ผู้ตายยืมเงินไปกว่าหนึ่งแสนบาท
แล้วต่อมาก็มารู้ทีหลังว่าทางผู้ก่อเหตุก็มีครอบครัวอยู่แล้ว
ผู้ตายก็พยายามตีตัวออกห่างค่ะ
แต่ว่าผู้ก่อเหตุพยายามมาง้อขอคืนดี
ทีนี้ฝ่ายผู้หญิงผู้ตายไม่เล่นด้วย
แล้วปีที่ผ่านมาผู้ที่ก่อเหตุเขาก็เคยมาขู่นะ
ว่าเดี๋ยวจะมาฆ่ารอบที่แล้วเนี่ยนะคะ
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าเนี่ยเคยยิงคนตายมาแล้วไม่กลัวใครทั้งนั้น
หลังจากนั้นพอเห็นฝ่ายหญิงไม่เล่นด้วย
ทางผู้ก่อเหตุผู้ชายก็เลยหาเรื่อง
เคยยืมเงินไปเป็นแสนงั้นทวงเงินที่ยืมคืนมาละกัน
แต่ผู้ตายก็ยังไม่มีเงินใช้คืนให้ค่ะ
แล้วเมื่อสองสามสัปดาห์ก่อนผู้ก่อเหตุก็ลาออกจากงาน
ช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้เขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มา
มาหาผู้ตายที่บริษัทจังหวะนั้นน่ะเป็นจังหวะที่ฝ่ายหญิง
กำลังเก็บของเตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วค่ะ
ฝ่ายชายก็เดินสวนเข้ามาในบริษัทแล้วก็ทวงถามเงินแสนที่เคยยืมไป
ทีนี้ฝ่ายหญิงก็ตอบว่าเงินยังไม่พร้อมยังไม่มีจะคืนให้เท่านั้นล่ะค่ะ
ฝ่ายผู้ก่อเหตุเนี่ยชักปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดออกมาเจาะยิงที่หน้าผากผู้ตายหนึ่งนัด
ร่างสุดลงไปนอนฟุบกับพื้นเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะคะ
แล้วคนก่อเหตุก็ขี่มอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่หน้าโรงงานหลบหนีไป
ทางด้านพันธุ์ตำรวจโทรักษักเมฆจินดารองผู้กำกับการสืบสวนสภบางพลี
ก็นำกำลังเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนออกไปตามหาตัวผู้ก่อเหตุ
ท้ายที่สุดคุณผู้ชมจับกลุ่มตัวได้นายเจษดาหอยสังเนี่ยนะคะ
อยู่ห่างจากโรงงานประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ก็เข้าไปในห้องพักเตรียมจะเก็บเสื้อผ้าจะหลบหนีแล้วค่ะ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ไปรวบตัวได้
อาวุธปืนขนาดจุดสามแปดที่ใช้ก่อเหตุได้หนึ่งกระบอก
แล้วก็กระสุนปืนขนาดจุดสามแปดอีกหลายนัดนะคะ
รวมถึงรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้เป็นภานะในการหลบหนี
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อกล่าวหา
ฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต

พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ

แล้วก็คุมตัวผู้ที่ก่อเหตุคือนายเจษดา
เพื่อที่จะไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ